สภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
วันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่ ทำรัฐประหารยึดอำนาจของพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
ได้จัดทำจัดสรรงบประมาณแผ่นดินมาแล้วถึงเก้าครั้งเก้าปีด้วยกัน

ก็คือมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ที่จัดเก็บ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
รัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้กู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณมาแล้วสูงถึง สี่จุดแปด ล้านล้านบาทค่ะ
หากรวมเงินกู้จากพรกฉุกเฉินที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากู้มาอีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้สร้างหนี้ให้กับประเทศไทยมากถึง หกจุดสาม ล้านล้านบาทค่ะ
แต่การจัดทำจัดสรรงบประมาณปี สองพัน
ตามที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้แถลงต่อรัฐสภาอันทรงเกียรติเมื่อเช้านี้ค่ะ
ได้แถลงว่างบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นได้ทำตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ตามแผนแม่บท สิบสาม หมุดหมายของการพัฒนา
ซึ่งเป็นการจัดทำงบประมาณแบบเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร

เป็นหลักการที่ทั่วโลกนานาประเทศให้การยอมรับนะคะ

หนึ่งก็คือหลักการคาดการไกลต้องวางแผนล่วงหน้าค่ะ
สอง ต้องยึดหลักประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมทั้งดุลภาพทางเศรษฐกิจและก็สังคมค่ะ
สาม ต้องเกิดประโยชน์อันสูงสุดค่ะ
สี่ต้องสามารถสร้างความยุติธรรมความเป็นธรรมในสังคมได้ค่ะ
ห้า เกิดประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณค่ะ
ทั้งลักษณะและเงื่อนไขภายใต้การจัดทำงบประมาณของรัฐบาลนี้ค่ะ งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
ล่าหลังล้าหลังไม่สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตสภาวะการในปัจจุบันที่ประเทศกำลังเผชิญหน้าอยู่
ไม่ว่าจะเป็นสภาวะสงครามรัสเซียกับยูเคนภาวะเงินเฟ้อวิกฤตอาหารโลกที่ขาดแคลน
ภาวะการขาดแคลนพลังงานและน้ำมันสูงขึ้นซึ่งส่งผลให้ต้นทุนการผลิตทั้งหมดเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
สินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้นค่ะ ทั้งหมดเมื่อพิจารณาในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณที่เสนอต่อสภาแล้ว
ไม่มีงบประมาณส่วนไหนเลยค่ะที่ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาเพื่อที่จะแก้ไขวิกฤตที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้
ดิฉันมองไม่เห็นเลยค่ะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยจะก้าวข้ามก้าวผ่านนะคะ
วิกฤตไปได้อย่างไรค่ะ ยิ่งตอนนี้ค่ะโลกของเราก้าวไปสู่โลกแห่งความเสมือนจริง
กระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมได้จัดทำจัดสรรงบประมาณเพื่อส่งเสริมประเทศให้ก้าวทันโลก
ตามที่ได้ประกาศวิสัยพัฒน์ไว้หรือไม่ค่ะ
วิสัยทัศน์ของกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม
ได้ประกาศวิสัยพัฒน์ว่าเป็นผู้นำและผลักดัน
เป็นผู้นำและผลักดันการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล
เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลอย่างยั่งยืน
เพื่อกระตุ้นคุณภาพชีวิตของประชาชน
และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีประชาคม
กระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านบาท
แยกเป็นรายจ่ายประจำประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาท
ค่ะ แล้วก็แยกเป็นรายจ่ายงบลงทุนเนี่ยอีกประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท
คิดเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นหน่วยรับงบประมาณที่ ยี่สิบหก
จาก สามสิบสี่ หน่วยรับงบประมาณค่ะ
การบริหารจัดการงบประมาณตามหลักการภายใต้เงื่อนไขที่ล่าช้า
ไม่ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงด้านข้อมูลข่าวสารของโลก
ไม่ได้ให้ความสำคัญกับกฎหมายที่ออกมาบังคับใช้
พรบนี้ประเทศไทยมีความจำเป็นค่ะ
เพื่อที่จะให้ประเทศไทยนั้น
สามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้
พรบนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
มีผลบังคับใช้ในบางมาตราเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพัน
ล่วงเลยมาถึงสามปีนะคะถึงมีการประกาศแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิครบถ้วน
ตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดในวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพัน
ไม่พอค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ
กฎหมายฉบับนี้จะมีผลทั้งฉบับพร้อมบทลงโทษด้วยค่ะ
ในวันที่หนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ซึ่งการบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินนี้นะคะ
รัฐบาลนั้นละเลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับกฎหมายฉบับนี้
ที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ประชาชนทั่วประเทศ
ที่ติดตามการอภิปรายของดิฉันอยู่ในขณะนี้
บางท่านอาจจะไม่ทราบเลยว่ากฎหมายฉบับนี้
จะถูกบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใครถ่ายรูปติดคนอื่นใครถ่ายคลิปติดคนอื่น
ใครโพสต์รูปคนอื่นใครไลฟ์ติดหน้าคนอื่น
หากไม่เจตนาและไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหาย
สามารถทำได้ค่ะเพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว
แต่หากนะคะทำเพื่อการค้าและไม่ได้รับการยินยอมนะคะ
ก็จะผิดกฎหมายตามพรบฉบับนี้ค่ะ
เก็บข้อมูลคนอื่นแชร์ข้อมูลบุคคลอื่นนะคะ
ติดกล้องวงจรปิดนอกบ้านขอสไลด์ถัดไปเลยนะคะ
ต้องขออนุญาตและได้รับอนุญาตก่อนนะคะ
ซึ่งพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลฉบับนี้ค่ะ
มีโทษหนักยิ่งกว่าพรบคอมพิวเตอร์
มีโทษทั้งทางแพ่งทางอาญาทางการปกครอง
โทษสูงสุดจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกินห้าล้านบาทค่ะ
ไทม์ไลน์นะคะที่ที่ฉันได้กล่าวมาข้างต้น
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันนี้ที่กฎหมายบังคับใช้
รัฐบาลละเลยไม่ให้ความสำคัญกับกฎหมายฉบับนี้เลยค่ะ
ทั้งที่บทเฉพาะการตามมาตราเก้าสิบสามนั้น
ให้ดำเนินการจัดตั้งสำนักงานให้แล้วเสร็จ
เพื่อปฏิบัติงานตามพรบฉบับนี้ภายในหนึ่งปี
นับตั้งแต่วันที่พรบนี้ใช้บังคับค่ะ
นี่ผ่านมาสามปีแล้วค่ะสำนักงานก็ยังไม่มี
ทรัพยากรบุคคลที่จะทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานนี้ก็ยังไม่มี
มีอย่างเดียวค่ะก็คือแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิในวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพัน
ท่านประธานพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคะ
พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องประชาชนจะกังวลรู้สึกนะคะ
ว่ากฎหมายฉบับนี้จะถูกบังคับใช้ด้วยความไม่เป็นธรรมนะคะ
จะเกิดความวุ่นวายและสับสนมากขนาดไหนนะคะ
จากการที่ที่ฉันได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนะคะ
ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันโอชานำพาประเทศกู้หนี้นะคะ
มากเป็นมหาศาลนะคะจัด
ทำจัดสรรงบประมาณล้าหลังไม่สอดคล้องไม่ตอบรับกับวิกฤต
สภาวะการในปัจจุบันไม่มีนโยบายหรือโครงการไหนเลยค่ะ
ที่ส่งเสริมสนับสนุนนะคะพัฒนาเพื่อที่จะแก้ไขวิกฤต
ที่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้าอยู่ละเลยไม่ให้ความสำคัญกับกฎหมาย
สิ่งที่สำคัญไม่ลงมือทำค่ะดิฉันไม่อาจจะรับร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ เพราะว่าเป็นการจัดทำที่ล้มเหลว
ไร้ซึ่งประสิทธิภาพค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน